รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีครับในชุดทำศึกชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีน
เมื่อวานนี้ก็ลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้าย
ที่สนามภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
การซ้อมก็ได้ทางเจรบสัมภาวดี
ครับกองหน้าป้ายแดงของเมืองทองกลับมาร่วมซ้อม

ทีมไทยนะครับจะลงอุ่นเครื่องกับทีมพัทยายูเนเต็ด
ที่สนามเกียรติธานีเวลาสี่โมงเย็น
และหลังจากการอุ่นเครื่องก็จะปล่อยนักเตะพักปีใหม่
แล้วก็กลับมาร่วมซ้อมอีกทีวันที่สองมกราคม
วันที่ เก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมครับ
มกราคมพบกับเกาหลีเหนือนะครับ
เกมแรกเกมที่สอง สิบสามมกราคมเจอกับญี่ปุ่น
แล้วก็เกมนัดที่สามครับ สิบหก มกราคมพบกับปาเลสไตน์ครับ